โอเคนะคะ
นับสนุนโดยผลิตภัณฑ์นมข้นหวานตรามะลิ
การันตีด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง

เพื่อนดีใจวันนี้มีเครื่องดื่มด้วยชื่นใจ
นี่พอสายๆแบบนี้เราก็ต้องมีแบบว่าของรองท้องนิดนึง

ทั้งที่เมื่อเช้าเมื่อเช้าเพิ่งกินข้าวมา เมื่อเช้าดาด้าก็กะเพราไก่แล้ว
แล้ว เพราะดาด้าเป็นอิสลามทานกะเพราหมูไม่ได้
เออทีมงานก็เลยต้องวิ่งไปหากะเพราไก่ให้ เต็มที่
แต่ว่าทาน คาวไปแล้วต้องมา ทานตรงนี้บ้าง ค่ะ ค่ะ ใช่
เครื่องดื่มหวานๆเอ้ย เครื่องดื่มสดชื่น เป็นไงเป็นไง นะ
เราต้องแบบว่าต้องยอมรับนะคะว่า
สำหรับสาวๆออฟฟิศทั้งหลาย หรือว่าคุณแม่บ้านทั้งหลายอะไรประมาณนี้
เครื่องดื่มเนี่ยสำคัญนะ

ได้ยัง ได้ยัง เธอลองชิมได้ยัง

เธอเอาจริงมา

เราต้องการความกลมกล่อมเราเพิ่มความกลมกล่อมหน่อยได้ไหม
อะได้ถ้าเพิ่มความกลมกล่อมนะคะ

ใช่แล้วเราก็แตวหน่อยแตว

เอาเทไปนะคะครีมเทียมพร่องไขมันสูตรถั่วเหลือง

ยิ่งถ้าช่วงเทศกาลกินเจ หรือใครทานมังสวิรัติเนี่ยได้เลย

เครื่องดื่มเหล่านี้ส่วนใหญ่เขาจะใช้นมวัว อะก็สามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้นะคะ ใช่
เป็นสูตรเจนั่นเอง ถูกต้องแต่ว่าถ้าสำหรับที่จะทานขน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

นี่ นี่คือเค้กกล้วยหอมใช่ไหม?

เค้กกล้วยหอมเธอลองชิมกับเค้กกล้วยหอมนะ

ใช่ มันจะเพิ่มความกลมกล่อมละมุนลิ้นมากยิ่งขึ้น

การที่เอาเค้กกล้วยหอมละลาดไปด้วยนี่นะดีมากเลยอะ

แต่ถ้าสมมติอยู่ที่บ้านนะราดเสร็จปั๊บแบบเข้าทางขวางเลยจะบอกให้ ไปด้วยล่ะ

อันนี้มัน ก็ต้องสำรวมนิดนึงอืม
อันนี้นะคะเราราดด้วยครีมเทียมข้นหวานชนิดพร่องไขมันสูตรถั่วเหลืองนั่นเองจ้ะ

อันนี้เหมาะมากค่ะ อย่างที่บอกว่า
สำหรับเทศกาลทานเจนะคะที่กำลังจะมาถึงเนี่ย

อะไรทำไมหกอะไรขนาดนี้

หรือว่าเป็นคนที่แพ้นมวัว

ก็สามารถที่จะเลือกใช้ให้กับ

อ่าไม่ทราบว่าจะเอาเป็นอะไรดีคะ

เนยสูตรถั่วเหลือง มี ด้วย หนู เป็นชาวต่าง ชาติใช่ไหม

ตาย

โอเค ส่วนอันนี้พี่จะเอา toast

เราก็จะมีครีมเทียมข้นหวานสูตรพร่องมันเนย
สูตรถั่วเหลืองตรามะลิด้วยนะคะ

พิมพ์นี่พิมพ์ไลน์แบบนี้ ฉันก็งงให้แกแกให้พิมพ์
อะไร พิมพ์ พิมพ์ลายแบบนี้ ไม่ ยาก หาซื้อ ง่าย สีสีเหลือง สัปดาห์ที่แล้วเธอพูดว่าสีอะไร ไม่ใช่ กระป๋องพิมพ์พิมพ์แบบนี้ เออไป ซื้อ สีอะไรสีอะไร สีเหลือง สีเขียว คุณผู้ชม ดาด้าตาบอดสีบอกว่าอันเนี้ย เป็นสีเขียวน่าสงสาร เขานะคะ อืมอ้าวเรียบร้อย เราแนะนำไปเสร็จหาซื้อไม่ยากนะคะ ตาบอดสี สีเหลืองสีเหลือง
ช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะมาจัดอันดับเทรนเนอร์
โอ้โห นี่ทานกันไปเยอะแล้ว

เราจะมาแนะนำเทรนเนอร์ที่แบบว่าติดอันดับต้นๆของเมืองไทย
ถูกต้อง ไม่ได้กินเดี๋ยวเก็บเก็บให้เรียบร้อย จะกินอีกเหรอ